เนาะเจ้าดอกคำใต้อย่าบอกนะ อันนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัว
ว่ารักเราได้สู้สวรรค์

ช่วยฟังหน่อยบ้านนู้นเขาเปิดเพลงตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
เพลงนี้ตอนนี้หลอนไปหมดแล้วมันดังเข้าหูไปหมดแล้ว

ทุกคนคือตอนนี้มันเวลาตีห้ายี่ห้าเว้ย
ตีห้ายี่สิบห้ามึง
ไอ้เราก็เลิกงานดึกซะด้วยอะดิ

ไปเลย

คือจะบอกว่าตีห้ายี่สิบห้าแล้วพี่ไม่ตื่นมาดูข่าวเช้าหน่อยเหรอ?
พี่เขาอาจจะแบบว่ากำลังแบบโอ้โหสุนทรีย์
เปิด เพลงให้ชาวบ้านเขา ฟัง หน่อยนะ ฮะ ไอ้เรา ก็เลิก งาน ดึกซะด้วย แต่พี่ผู้หญิงคนนี้คือจะนอนใช่ไหมล่ะ
พี่คนนี้บอกว่าโอ๊ยพอเพลงจบแล้วสู่สวรรค์ไปเลยป่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะคือเพลงมันดังมาก
คือบ้านคุณเปิดแต่บ้านคนอื่นเขาไม่ได้อยากฟัง
ก็ฟังคนเดียวไม่ได้เหรอ
ก็เลยร้องเรียนเรื่องนี้ลงในโลกโซเชียล
แล้วก็เขียนบอกโอ้ละเนาะเจ้าดอกคำใต้
อย่าบอกนะใครว่ารักเราได้
สู่สวรรค์วัดและชาวบ้านในชุมชนต้องอยู่ร่วมกันให้ได้
คือวัดแถวบ้านเราอ๋อเป็นวัดด้วยคุณ

นะวัดแถวบ้านเรา
ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังมากตั้งแต่ตีห้า
วัดไม่ได้จัดงานอะไรนะคะแต่แม่บอกว่าวันนี้วันพระ
เขาก็เลยเปิดเพลง คือเหมือนกับว่าแทนการตีกองเพลตอนเช้า
หรือแทนการเปิดบทสวดมนต์ตอนเช้าแต่เป็นเพลงซะอย่างนั้นเองนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนแบบนี้
เราก็โทรศัพท์ไปสอบถามผู้ที่ร้องเรียน
เล่าว่าทางวัดนั้นเปิดเพลงทุกวันพระเลยนะ
แต่เนื่องด้วยบ้านของเธออยู่ติดกับบริเวณหอกระจายเสียง
มันก็หันลำโพงเข้ามาที่เธอ ยิ่งดังเข้าไปใหญ่
เสียงที่ได้ยินมันดังมากไม่สามารถหลับนอนได้นะฮะ
พอตีห้าปุ๊บสะดุ้งโยงเลยก็เลยร้องเรียนไปทางผู้ใหญ่บ้าน
และแจ้งทางเจ้าหน้าที่แล้วแต่ยังมีการเปิดเพลงอยู่เลยครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่ทางวัดเปิดนะจะมีเสียงตามสายต่อมาว่า
กราบขออภัยและขอโทษที่ทำให้เสียงดัง
แต่ก็รู้นี่ว่าเสียงดังแต่ทำไมถึงเปิดแล้วมาขอโทษทีหลัง
ลงพื้นที่ไปยังวัดดังกล่าว
ตามที่เขาแจ้งพิกัดมาที่ตะบนเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนนะฮะ
ไปที่วัดศรีสะเมืองนะครับ
พบกับพระประหลัดสมศักดิ์สิริธรรมโมอายุห้าสิบหกปี

บอกโยมทางวัดได้เปิดเพลงแบบนี้
เป็นประเพณีมานานหลายปีแล้วนะ

โดยทางวัดก็จะเปิดเพลงแบบนี้
ใช่ ในช่วงเวลาประมาณ
ตีห้าสามสิบนาทีตีห้า
เริ่มจากเพลงเบา

จังหวะแบบเบา เนิบ แล้วยังไง
และสักพักถึงจะเปลี่ยนเป็นรายการธรรมะ
เหมือนว่าเปิดเพลงเรียกแขกก่อน
ที่เปิดนั้นต้องการจะให้สื่อกระจายเสียงว่า

เปิดเพลงก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดรายการธรรมะนะ
ให้ชาวบ้านระแวกนี้ได้ตื่นขึ้นมานะ
ตอนเปิดเพลงจะได้ทำอาหารหุงหาอาหารมันก็สุนทรียะ
คือเหมือนกับปลุกให้ตื่นไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน
ใช่ฮะทำอาหารในช่วงที่เราเปิดเพลง

และอีกสักพักหนึ่งก็จะมาทำบุญที่วัด
คือไม่ได้คิดจะเปิดเพลงเป็นการรบกวนผู้ใดทั้งสิ้นนะฮะ
หลังจากนี้นะฮะอัตมาก็ยินดีพร้อมที่จะพูดคุย

และจะดำเนินการตามที่ผู้ร้องต้องการนะฮะ

ก็เปิดแค่ตีห้าครึ่งไปถึงหก
โมงเพราะเจ็ดโมงก็ต้องขึ้นสาราแล้วที่วัดนี้
แค่นั้นเองใช้แค่นี้ทุกวัน
จากจากที่เราเปิดมาครับ

ก็ญาติโยมก็บอกให้เปิดนะอาตมาก็ถาม
มีโยมเข้าไปบอกว่า ไม่ได้พักผ่อน

ผมเป็นเด็กอะผมสี่สิบปีผมก็ได้ยินแล้วครับ ตอนวัดเปิดเพลงอะใช่มันเป็นประเพณีวันพระ ก็คือเป็นประเพณีประจำประเพณีอยู่ แล้วไงเออเนี่ยนะฮะ
คือมีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะเอาพี่มณัฐก่อนพี่มณัฐเนี่ยบ้านเขาก็อาศัยอยู่ติดกับวัดนะ
มณัฐเล่าให้ฟังว่าผมเองก็อาศัยอยู่กับวัดมาสามสิบปีได้ยินวัดเปิดแบบนี้เป็นประจำ
ผลก็ถือว่าเป็นผลดีต่อผู้เท่าผู้แก่นะอาจจะลืมวันโกนวันพระ
พอได้ยินเสียงเพลงอ้าวเป็นสัญลักษณ์นี่นะจะได้เตรียมอาหารตื่นมาแต่เช้าทำบุญที่วัดนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการเปิดเพลงประชาสัมพันธ์ผมก็มองว่ามันก็อาจจะรำคาญหูบ้างเล็กน้อยนะ
แต่ก็ถือว่าทางวัดเปิดแค่ทุกวันพระสิ้นเดือนเดือนหนึ่งจะมีแค่สี่วัน
นอกนั้นจะเป็นพิธีต่างที่อาจจะมีการใช้เครื่องเสียง
คิดว่าไม่น่าจะสร้างความเดือดร้อนอะไรมากนักนะครับ

เราก็ไปคุยกับผู้หญิงที่เป็นคนโพสต์คลิปนี้มา
เธอก็อาจจะแบบว่าหนวกหูจริงนะ
ว่ายังไงฟังเสียงเธอบ้างนะครับ
วันพระใหญ่ใช่ไหม เออแล้วคือเมื่อคือเราก็ตื่นแหละเพราะว่าบ้านเราอะอยู่ข้างวัดเลยแล้วคือมันเปิดดังตามตามคลิปวิดีโออะ ครับ
คือมันค่อนข้างดังซึ่งก่อนหน้านี้มันมีเคสแล้วเราเคยแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วโอเคมันดีขึ้น
เขาก็เบาลง แต่ว่าวันนี้คือแบบมันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีงานศพมีอะไรมันก็ไม่ได้ดังเนาะ ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีงานเราก็เข้าใจถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีงานเขาก็ไม่ได้เปิดดังเพราะก่อนอันนี้ก็มีงานศพไปสองศพเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรค่ะครับ
แต่วันนี้รู้สึกว่ามันโคตรดังเลย เออ เราก็เลยตื่นตื่นมาแล้วก็เราก็นั่งฟังเพลงตั้งแต่ตีห้านั่นแหละจนเขาปิดเจ็ดโมงอะ
เอาเป็นว่าสงสัยหลวงน้าต้องคุยกับญาติโยมแทบทุกบ้านเลยนะ
เพราะว่าบ้านหนึ่งอาจจะหนวกหูบ้านหนึ่งบอกว่าไม่หนวกหูอะไรอย่างนี้แต่ต้องคุยกันเพื่อให้วัดกับชุมชนอยู่ด้วยกันได้นะ
รักเราสู่สวรรค์ จำเพลงได้เลยอย่าอย่าไปร้องเลยนะ เดี๋ยวนั่นน่ะเขาก็จะบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว
หลอนมาจากที่เสียงเพลงดังจากที่วัดมาแล้ว เออ ยังมาหลอนเสียงสืบสกุล